แล้วก็ จะไม่หวังประโยชน์อื่นใดทั้งสิ้นนะคะจากกองประกวดอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าด้วยหลาย ๆ อย่างมันกดดันครอบครัวฝ้ายแล้วก็ตัวฝ้ายเองค่ะ
ยังไงฝ้ายก็ต้องขอขอบคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่เห็น สิ่งดีๆในตัวฝ้ายค่ะ

ฝ้ายจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้แล้วค่ะ
แต่ฝ้ายก็ขอสัญญาว่าฝ้ายจะพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ตัวของฝ้ายให้ดีมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ ฝ้ายยินดีที่จะเข้าร่วม กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ร่วมกับกองประกวดต่อไปในอนาคตแน่นอน
อนนะคะ มันเหมือนมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเนาะ

แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนหลังจากที่เรียกว่าเรา
ละสิทธิ์หรือถูกปลดหรืออะไรยังไง จ
จริงมันเหมือนไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่าถูกปลดนะคะ

แล้วคือเหมือนเขาก็ถามว่าจะยังไง

อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราพอดีกว่า

อย่างอย่างหนูเนี่ยคือตอนนั้นกระแสมันแรงมา

แบบมันเหมือนมันเป็นอุปทานหมู่ไปหมดแล้วอะค่ะช่วงนั้น
มันมันมันหนักมากแล้วคือมันไม่ใช่แค่เรา
มันเป็นของของมันลามไปยันเรื่องของแม่ของครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าสละดีกว่า ซึ่งเราก็คืนทุกอย่างหมด
จริงๆแล้วแรงกดดันมันมาจากตรงไหนมากกว่ากันนะครับแบบคนดูหรือจากกองประกวดที่ทำให้เราต้องสละตำแหน่ง อืมจากคนดูค่ะ จากคนดู

คือกองดีกับหนูมากจริงๆ

ไม่นะคะคืออย่างที่หนูบอกว่าเขาก็ยินดี
สละสิทธิ์ไปก็คือเป็นเป็นเอ่อเป็นสัญญาของทางนางงามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราอย่างที่บอกคือเราก็โชว์ความบริสุทธิ์ใจว่า
เราไม่ได้มีปัญหากับทางกองประกวด
แล้วคือทางกองประกวดเขาก็เหมือนแบบ
เขาก็เสียดายในในในสิ่งที่เรามาถึงตรงนี้แล้ว

เหมือนถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นละครกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือเหมือนเขาเหมือนเราก็เหมือน

มีมนุษยสัมพันธ์กับที่ดีกับทางกองประกวด
กับคุณแดงกับคุณออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่เขาก็เลยเหมือนแบบว่าเออให้มาเล่นละครแทน
มาทำทำเป็นพิธีกรทำเป็นอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เซ็นสัญญาในเรื่องนี้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอะไรคือจุดที่ทำให้เราต้องแบบฉันต้องสละสิทธิ์แล้วแหละเพราะมันไม่ได้มาง่ายๆเลยนะ

คือหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมัน
เราประกวดมาเพื่อให้เราได้มีความสุข

เราทำเพื่อเพื่อความสุขของเรา
แต่ว่าคือตอนนั้นหนูรู้สึกว่าหนูไม่ happy แล้ว
เพราะว่าตอนหนูประกวดที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่หนูประกวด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
พอเรามาเปิด เราออกไปข้างนอก
เราเจอคนด่าเราเจอคนมองแบบด้วยสายตาที่เขายังไม่เคยรู้จักเราเลย

มันไม่ใช่แล้วรู้สึกว่าชีวิตหนูมันไม่ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยอะถ้าไม่อยากให้เราได้มากขนาดนั้น
ถ้าคุณอยากให้คนอื่นไปมากขนาดนั้น
อะก็แล้วแต่งั้นเรายอม
แล้วก็รถยนต์ แล้วก็เงินสดหนึ่งล้านบาท แล้วก็จะมีเครื่องเพชร
มีมีแบบว่าเอ่อพวก ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
เป็นสมาชิกแล้วก็มีโทรศัพท์มีเบอร์มีประกันชีวิต

ปอนเซอร์ ณตอนนั้นคือเราได้ได้รับของรางวัลเรียบร้อยแล้วไหมคะหลังการจบ ยังค่ะยังค

เดือนหนึ่งประมาณนั้นเดือนหรือสองเดือนเนี่ยแหละ

คือเขาก็ไม่ได้บังคับไม่ได้พูดอะไรนะคะ
แต่มันด้วยจิตสำนึกเราอะเนาะเราเราสละไปแล้วอะ
เราจะมาเอาของไว้มันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เราก็ไม่ได้ยึดติดในสิ่งของที่มันไม่ได้เป็นของเรามาตั้งแต่แรก ๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือก็เสียดายตอนแรกก็เสียดายเหมือนกัน
โหเงินตั้งล้านนึงรถตั้งคันนึงกว่าจะได้
แต่เรารู้สึกว่าอ้าวเราก็ทำงานเก็บเงินหาเองก็ได้

ตอนนั้นที่ตัดสินใจค่ะกลัวคนดูหรือสังคมจะมองเวทีแบบเขาเรียกผู้จัด ในแง่ไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่ากระแสมัน จะ มองว่า

ก่อนที่เราจะสละเราก็คุยคุยกับผู้ใหญ่ว่า
ถ้าเกิดหนูสละเนี่ยจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูโดนเยอะแล้วหนูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาคือทางทางคุณแดงเขาก็โอเคเขาก็เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเหมือน คุยกันแล้วทั้งสองฝ่ายมันก็เลย
หาข้อตัดลงกันได้มันก็เลยมีปัญหาอย่างนี้มันปัญหาอย่างนี้มันปัญหา

อย่างพักหลังเหมือนทางกองประกวดจะโดนเหมือนแบบกระแสเรื่องสัญญาอะไรอย่างเงี้ยใน ส่วนของฝ้ายตอนที่เราเซ็นสัญญาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันอะไรยังไงไหมคะในส่วน อืม คือก่อน
ก่อนเซ็นเราจะเห็นตัวเลขอยู่แล้วอะค่ะว่าเขาจะหักเรายังไงบ้าง
ในเรื่องของงานต้องรับยังไงอะไรไงคือมันมีหมดในนั้นอยู่แล้วอะค่ะ
ซึ่ง อย่างตัวหนูอะ ไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสนะตอนนั้นอะณตอนนั้นที่เราเซ็นอะนะคะ

แล้วก็บุญคุณ กตัญญู ใช่ ใช่ใช่มันเหมือนมัน คือเหมือนเป็น ใบเบิกทาง ใช่ไหม
คือถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นชื่อเสียงที่ดีมาก

มันก็คงไม่ได้ไม่ได้มากไปหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดเขาหางานให้เราได้
แล้วก็ คือเราก็ยินดีที่จะแบ่งให้เขาอยู่แล้ว
นึกออกไหมคะพี่ถ้าเกิด อืม เออ ก็คือก่อนที่ทุกคนจะ เขาเรียกว่าอะไรอะเซ็นทุกคนก็ต้องได้อ่านข้อเสนอ ทั้งหมดทุกบรรทัดอยู่แล้ว ก่อนที่ จะเซ็นสัญญาก็คือเป็นการยอมรับอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำตามเงื่อนไขของ ผู้เข้าประกวดถูก ไหมครับ อืมอย่าง ใช่อ่าน หมด ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิด
สมมุติว่ามันเกิดมันมีปัญหา

คือหนูคุณแดง ท่านเป็นคนที่คุยได้ค่ะ

พี่ออนใจดีคือสามารถเข้ามาคุยกันได้
เพราะเหมือนหนูรู้สึกว่าอยู่ที่นู่นมันก็เหมือนเหมือนเป็นครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งซึ่งมันคุยกันได้ตลอด

มันก็เลยไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย

และซึ่งตอนนี้ฝ้ายเองก็ยังมีสัญญาอยู่กับ ใช่ค่ะ

คือด้วยที่เราเรามาเล่นกับทางช่องแปด
เพราะว่าทางช่องแปดเขาก็ให้ให้โอกาสเรา
ได้มาลองแสดงฝีมือในทางด้านของละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกก็มีการพูดคุยกันยาวอยู่พอสมควรนะคะกับคุณแดง
แต่ว่าเหมือนเราก็เข้าไปขอขอท่าน
คือมันมันเป็นการพูดจาการใช้คำพูดให้ดีๆมากกว่า

ค่ะ แล้วอย่างในส่วนสัญญาที่ได้ยินมันบอกว่าจะมีสองแบบถูกไหมครับเป็นสัญญากับกองประกวด Miss Universe Thailand แบบ หนึ่งแล้วก็เป็นเซ็นสัญญากับทางบริษัทจันทร์สิบห้า ค่ะ อ่าฮะ
แต่หนูไม่เห็นสัญญา ของนางงามเลย
ก็จะเป็นใช่ค่ะก็จะเป็นนักแสดงทั้งสามปีเลยค่ะ
เราพอจะแบบชี้แจงคร่าวๆได้ไหมครับว่าอย่างฟ้าเนี่ยเซนกี่ปีอะไรบ้างแล้วมันมีแบบ อะไรที่ ทำได้ทำไม่ได้ ของหนูก็
ของหนูก็สามปีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะก็ก็ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาม ปีของจานิสิบห้า
ถ้าเกิดทางนู้นรับงานเขาก็จะหักเราเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็หักในเรื่องของค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น

เหมือนเวลาเราอยู่โมเดลลิ่ง

มันก็เป็นเป็นเป็นสัญญาปกติ

แต่ว่า คือบางคนเขาอาจจะแบบว่ารู้สึกว่า

มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะไรหลายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ของแล้วแต่บุคคลคือเราก็เข้าใจในในทั้งสองฝ่ายนะคะ
อืม อะแล้วตอนเนี้ยในมุมมองเราเรามองวงการนางงามยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนมันก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นเยอะมากเลย ในฐาอ๋อจริง

จริงหนูว่า นางงาม คือหลายๆคนก็อยากเป็นใช่ไหมคะ
คือหนูว่ามันต้องมองทั้งสองฝ่าย
คือตอนที่มันต้องมองถึงในจุดที่วันแรกที่เราเข้ามาสมัครด้วยว่า

แล้วก็ คือ หนึ่ง คือพูดยากนะเรื่องเนี้ย
ในเรื่องของ มันมันก็แล้วแต่แต่ละบุคคลด้วยค่ะ
แต่หนูว่ายังไงหลายๆคนก็ยังคงอยากจะเข้ามาสมัครเป็นนางงามอยู่ดี
เพราะหนึ่งมันก็คือใบเบิกทางที่ไว ค่อนข้างไวสำหรับผู้หญิงหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดได้รับโอกาสขึ้นมามัน
จะดังอาจจะดังมากเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พอประกวดปีใหม่ได้คนใหม่ขึ้นมามันก็เหมือนเดิม
มองว่ามันเป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์ไหมคะ

หนูว่าไม่เป็นปัญหาเลยหนูจบด้วยดีมาก

คือหนูก็รับรับฟังรับฟังมารับฟังเฉยๆ
ค่ะแต่ก็หนูก็เข้าใจ เข้าใจในทั้งตัวของนางงามเอง
แล้วก็เข้าใจในตัวของของผู้จัดด้วยว่าว่าเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูว่า สิ่งที่สามารถที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือการพูดคุยกัน
เพราะว่าในในส่วนของหนูก็คือ ถ้าไม่คุยกันมันก็ไม่เข้าใจ
ค่ะคือคือถ้าเราเข้าไปคุยมันก็จะจบแค่ในนั้นมันก็จะไม่ไม่ออกมากระจาย
แบบให้เป็นเรื่องดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตัวใน part ของเรา ก็คือเราโอเคยืนยันว่าแบบ
เพราะสัญญาณที่ดูมีอะไรที่เกิน

คือ มันถ้าเราไม่โอเคเราก็เข้าไปคุยก็จบมัน
มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องนี้มันดูลดทอนคุณค่าเวทีเราไหมแบบ ไม่นะคะ

เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆเลย

หนูเชื่อว่าก็ยังคงมีคนมาสมัครถล่มทลายอยู่ดี

ทุกคนก็จะเทแรงใจไปเชียร์คนใหม่อยู่ดี

คือมันมันเป็นเรื่องของของผลประโยชน์หลังจากนั้นแล้วอะค่ะ
มันเป็นเรื่องของระหว่างบุคคลกันแล้วอะค่ะ
อืม จริงๆเราอย่างดราม่าที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ฝ้ายมองว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเป็นหลัก
ดราม่าที่เกิดขึ้นที่ของ เรื่อง น้ำตาลใช่ไหมคะใช่ ล่าสุด
หนูว่าเรื่องเรื่องการที่ไม่ได้เข้าไปคุยกัน
แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องของผลประโยชน์
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนพอไม่ได้เข้าไปคุยกัน

คือถามว่าหนูเคยเป็นไหมก็เคยเป็น
ก่อนหน้านี้ที่ ไม่ได้เข้าไปคุยอะไร
ด้วยความที่กลัวนู่นกลัวนี่นั่น

มันเหมือนพอมันมีคนพูดเยอะๆเราก็จะเริ่มคิดไปเองอะไรเงี้ย
แต่พอเราได้เข้าไปคุยจริงๆแล้วเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลย
คือท่านใจดีท่านทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย

ไปฝึกจิตมาก่อนเลยค่ะ นั่งสมาธิเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ
เพื่อรับรับเรื่องราวดราม่าตั้งแต่วันที่
เอาจริงๆมันมันตั้งแต่

เคยโดนมาแล้ว คือมันมันต้องแข็งแกร่งทั้งจิตใจทั้งร่างกายทุกอย่าง
ต้องมองข้ามมองผ่านปัญหามองผ่านคำด่าคำชมมองผ่านให้หมดเลยค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยทำตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้น
ถึงแม้ว่าเราจะได้ตำแหน่งไม่นาน แต่ความภาคภูมิใจนี้ของตัวเราเราภูมิใจยังไงบ้าง
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีมงกุฎมาแบบว่าเป็นเครื่องยืนยันหรือว่าสายสะพายหรืออะไรก็ตาม
แต่ว่าอย่างน้อยคือเรามี เรามีเขาเรียกว่าอะไรอะคำที่ประกาศซึ่งมันแบบค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งหนูก็ภูมิใจแล้วที่หนูได้ทำได้ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ทำให้แม่ภูมิใจแม้มันจะไม่ได้นานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เสียดายค่ะแต่รู้สึกเสียดายที่ เราเราน่าจะเข้มแข็งได้มากกว่านี้ในตอนนั้น
พอเรา ลองมามองย้อนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเราก็แค่นิ่งๆไป
เราก็แค่เข้าใจ เข้าใจสังคมไทยว่ามันแป๊บเดียวแหละเดี๋ยวมันก็หาย
ก็จริงๆก็ขอบคุณนะคะ
ที่ ที่ เขาเรียกว่าอะไรติพูดความจริงกับหนู
แล้วก็ติทั้งชมทั้งทุกคำวิจารณ์ต่างๆ
คือมันมันช่วยหนูในทุกๆอย่างเลย
คำวิจารณ์ก็ช่วยทำให้เราพัฒนาร่างกายให้ให้ให้ดีขึ้น
พัฒนาบุคลิกภาพต่างๆให้ดีขึ้น
ส่วนคำชมมันก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เรา
เหมือนเหมือนทำงานในวันรุ่งขึ้นวันต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นค่ะก็
ก็อยากจะขอบคุณค่ะพี่ๆแฟนๆนางงาม
ที่เชียร์แล้วก็ไม่ได้เชียร์หนูเหมือนกันค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ อ่าใจดี แล้วก็กับน้องๆรุ่นต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูไทยรัฐ